คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ข่าวนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่า กิ้ง เออ เดี๋ยว ร้องดีๆก่อน คุณแหล่มาเลยเหรอ ดิฉันอยากจะแหล่

พี่ทศพลหิมพานคุณขานะคะ
นี่แหละค่ะเจ้าพ่อเพลงแหล่ชื่อดังดิฉันแหล่ไม่ได้หรอกดิฉันก็เอาเป็นเคล็ดลับเขากิ้งค่ะ
กิ้งกืออย่างนี้นะคะซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงสถานการณ์
โควิดเนี่ยพี่ ทศพลไม่มีงานคอนเสิร์ต เลยพี่ จ๋า อัตราใน การเกิด เดียวกันเนี่ยสูง ขึ้น
ไม่ใช่ขายอย่างเดียวคุณผู้ชมขายไปร้องไป

บอกว่าตอนนี้ใจเริ่มชื้นแล้วใจเริ่มฟูมาบ้างแล้ว
เพราะว่ามีเจ้าภาพติดต่อมาว่าจ้างให้ไปร้องเพลงคุณผู้ชม
ถึงจะไม่ใช่งานใหญ่งานโตอะไร
แต่มาแค่นี้ก็แฮปปี้ดีแล้วค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนช่วงโควิดแรกแต่ละเดือนคุณค่ะ
รายรับคือเป็นศูนย์เออนะคะส่วนรายจ่ายเป็นสิบนะฮะเออ
ร้องพงร้องเพลงได้มาแบบนี้ก็ชื่นใจเหมือนกันนะฮะคือ
แต่ก็มีเรื่องให้ห่อเหี่ยวเหมือนกันเรื่องร้องเพลงเริ่มกลับมา
เรื่องที่ห่อเหี่ยวคือยอดหมูยอสูตรโบราณ
หมูยอเนี่ยมันก็ขายดีอยู่คุณผู้ชมแต่ที่รู้ก็ติดตามข่าว
หมูมันราคาแพงพุ่งเอาพุ่งเอาเห็นบอกว่าขายดีจริง
แต่มันขาดทุนค่ะขาดทุนไปแล้วกว่าสามแสนบาท
ด้วยความที่ว่าเข้าใจไงเห็นอกเห็นใจคุณลูกค้าค่ะ
คุณลูกค้าค่ะก็เลยไม่กล้าขึ้นราคานะคะ
ก็เลยทำให้ตัวเองต้องแบกภาระการขาดทุนเอาไว้
แล้วพอปรับราคาขึ้นทศพลขอเธอแม่จ๊ะแม่จ๋า
ขอห้าบาทเท่านั้นย้ำว่าปรับขึ้นอีกห้าบาทค่ะ
ยอดออเดอร์ก็ตกไงพอขึ้นราคาคนก็แบบ
ตกใจสินค้าขึ้นราคาถามว่าตอนนี้เครียดหรือท้อหรือเปล่า
มีบ้างแต่ก็ต้องสู้ค่ะเพราะว่ามันคืออีกหนึ่งอาชีพ
ที่จะทำให้มีเงินมาหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ไปฟังพี่ทศพลจ้า ตั้งแต่พฤศจิกามาเลยเนี่ยนะ พฤศจิกาธันวาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยยอดตกวัตถุดิบแพงทุกอย่างไม่ใช่เพราะหมูอย่างเดียวพวกกระเทียมพวกพริกไทย ค่ะ
นะส่วนประกอบหลายๆอย่างเนี่ยมันแพงขึ้น แล้วลูกชิ้นหมูยอเราเนี่ย มันขึ้น มันขึ้นไม่ได้ตอนแรกๆอะ แล้วก็ปล่อยตามสบายมาเดือนกว่า ค่ะ ค่ะ
พอมาเช็คยอดโอ้โหแล้วขาดทุน

แต่ก็เริ่มจะคลี่คลายไปได้บ้าง
ครับก็ฝากฝากไว้ก็ช่วย สนับสนุนด้วยกันละกัน
เราประคองไปให้พออยู่กันได้เท่านั้นนะครับ ทุกอาชีพหนอ เราต้องสู้กัน ต้องร่วมฝ่าฟันเอ้ยว่ากันไปขอส่ง กำลังแรง
ใจไปช่วยให้ผลนะอำนวย
ให้ท่านทั้งหลายชาวไทยโชคดี
สู้ต่อไปคุณพี่ขาขายไปแหล่ไปนะคะขอให้เฮงปังทั้งงานแหล่แล้วก็หมูยอนะจ๊ะ ใช่